คุณผู้ชมคะเมื่อวานใครไปที่สุวรรณภูมิกันบ้าง

คนเยอะมากฝรั่งงงดิฉันพูดเลยจริง
เพราะว่าหลายคนทั้งแฟนคลับนางงาม
ทั้งสื่อมวลชนไปรอรับน้องน้ำตาล น้องน้ำตาลเดินทางกลับใช่ค่ะ
มาแล้วเมื่อวานนี้ช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่กว่าๆนะคะ

ธงชาติเดินกันเลยครับ

การการการการออกหน่อยเชิญครับเชิญครับก้มเลยเชิญครับเชิญครับ เฮ้ยพี่
เชิญครับเชิญครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเชิญเลยค่ะ

ไม่คิดว่าจะมีคนมารอเยอะขนาดนี้
น้ำตาลบอกว่าดีใจมากเลยที่เห็นทุกคนมารอต้อนรับ
รวมถึงช่วยเชียร์และช่วยโหวตผ่านโซเชียลมีเดีย
เธอผ่านเข้ารอบไปลึกขนาดนี้

ฟังเสียงบางช่วงในการแถลงข่าว
ที่น้องได้กล่าวถึงความตื้นตันใจ
ที่ทรงติดตามเชียร์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐ
ราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี
และการตอบคำถามที่เธอได้กล่าวถึง
หลวงราชการที่เก้าพระมหากษัตริย์
ที่ทรงงานหนักเพื่อประชาชนคนไทยกันค่ะ
ตื้นตันใจมากค่ะที่ครั้งหนึ่งทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ได้

ไม่คิดว่าท่านจะเชียร์นางงาม
มอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
ในใจก็คือนึกอยู่อยู่แค่คนเดียวเลย
ค่ะเพียงแค่คนเดียวเลยที่เราแบบว่า
นึกได้นะตอนนั้นแล้วก็อยู่กับเราตลอด
ไม่ว่าตังจะทำกิจกรรมอะไรหรือว่าตังจะไปไหน
ก่อนที่ตันจะขึ้นเวทีก่อนที่ตันจะเข้าสัมภาษณ์หรื

ไหว้ ท่านก่อนเป็นคนแรกค่ะ
เพราะว่าท่านก็เป็นเหมือนกับ
แรงบันดาลใจหรือเป็นกำลังใจให้กับเรา
เวลาที่เราอยู่ต่างบ้าน แขกที่แจกมาวันนี้เป็นจากอะไรคะ
เป็นเข็มขัดเอ่อรอเก้าค่ะก็เป็นตัวเลขเก้า
ก็ต้องไปแก้บนค่ะ
หลายที่มากไม่รู้ว่าแม่ไปบนที่ไหนไว้
ตันก็พระพรหมที่เดิมเลย
แก้บน

ก็ ถ้า คือที่บนไว้ก็คือถ้าเข้าถ้าได้มงกุฎ
ถ้าได้มงกุฎก็จะมีการออม
คนแต่ว่าเปลี่ยนใหม่แล้วก็คือถ้าได้มงกุฎก็มีการนำ
เก้าคนแต่ว่าเราไม่ทิ้งตอนนี้ก็มีแค่เก้าคน
นอกจากนี้นะเดินทางกลับมาแล้วเพื่อนต่างแดนก็คิดถึงเธอด้วยนะ
แล้วก็มีข้อความเนี่ยเขียนระบุบอกว่า
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงสำหรับน้องสาวและเพื่อนที่แสนพิเศษ
ขอบคุณที่เราได้มีประสบการณ์ที่ดีด้วยกัน
ฉันจะคิดถึงเธอตลอดไปและหวังว่าเราจะพบกันใหม่

แล้วก็ติดแท็กน้องน้ำตาลนะคะ

แล้วก็มีคนก็ถามว่าแล้วน้องน้ำตาลจะเป็นดาราอะไรหรือเปล่า

หลายคนเล็งดึงตัวเข้าวงการนางแบบเนาะ
ก็บอกเดี๋ยวเรียนให้จบก่อนเรื่องของวงการบันเทิงเดี๋ยวว่ากันอีกที